ปีนี่เขาเปลี่ยนแปลงกี่หนแล้ว
นี่เปลี่ยนรู้สึกจะเป็นหนที่สี่แล้วมั้ง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา
มันต้องนานไม่นานจะเปลี่ยนเพลงทำไม
เพราะเพลงมันเท่ากับย้ำเหมือนกับว่าไม่รักษาสัญญาอะไรเงี้ย
ครับ ค่ะไม่รักษาสัญญา

คำว่าสัญญามันหมดไปกับเพลงแรกไปแล้ว
ตอนนี้ก็ชัดเจนว่า
อาจารย์ที่บอกว่าคืนความสุขคืนหรือยังคะ?

ก็ถ้าเผื่อมองตรงนี้ก็ตรงกับตามความหมายเขา
เพราะว่าเขาไม่เคย ดูชื่อคณะ
คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาตินะ
ก็เจตนาอันสำคัญคือรักษาความสงบ

ไม่ คณะนี้ไม่ได้มีคำว่าฟื้นฟูเศรษฐกิจนะ

คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ เออ

ปีคสชเข้ามาประเทศได้อะไรเสียอะไรคะอาจารย์

ที่เสียไปก็เป็นเรื่องเสรีภาพ
เป็นเรื่องถ้าดูตามโพลก็อย่างว่า

ครับที่หนักขึ้น

วันนี้ชีวิตผมดีกว่าเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ย ผม

ต่อไปนี้รายการมันจะเป็นในหกโมงนี่

ตรงเนี้ยตามที่ฉันต้องการให้คุณดู

นะสมัยคุณเปรมหกโมงถึงสองทุ่มประหยัดไฟ
สมัยนี้ประหยัดไฟเป็นในตัวเพราะว่า
มันเป็นทีวีที่เราไม่อยากดู เราจะทำตามสัญญา ขอ